ดูจาก การแต่งตัวน้องออมไม่มีเครื่องประดับเลย
อืมราคาแพงระยิบสำหรับออมเลย

เงินมันหายากค่ะหนูอยากจะเอาเงินไปช่วยครอบครัวมากกว่า

ระหว่างตัวเองกับอนาคตของลูก ในใจของคนเป็นพ่อคือ
อนาคตอยากดูอนาคตลูกมาก
เราจะยอมเห็นคุณพ่อตายได้ไหม ไม่ยอมค่ะ จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจเอาหัวใจ

ทำยังไงให้ตัวเราผ่อนคลายได้มากที่สุด